คุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงเป็นวันหยุดของคุณผู้ชมหลายคนนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ไปใครจะออกไปท่องเที่ยว
ทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงบ่ายของวันนี้
สภาพอากาศจะเป็นใจในการออกไปจากบ้านหรือไม่นะครับ
ไปสอบถามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับคงไม่ต้องกังวลเรื่องของสายฝน

แต่สิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของแสงแดดนะครับ
เพราะว่าอาจจะแรงเป็นพิเศษในช่วงบ่ายสามโมง
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ ครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบลักษณะอากาศทั่วไทยในวันนี้
เพราะว่าปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อการแปรปรวนต่อลักษณะอากาศ
ในประเทศไทยค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ
จึงทำให้หลายจุดหลายพื้นที่วันนี้อุณหภูมิก็เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย
ในขณะที่เรื่องของสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนก็ลดลงด้วยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดนะครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
สังเกตว่าเช้าวันนี้นั้น กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตานะครับ
มีเมฆอยู่บางส่วนในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก

นั่นก็หมายความว่าในช่วงบ่ายครับจากกลุ่มเมฆที่น้อย
ทำให้แสงแดดนั้นสามารถให้จะส่องมาโดนผิวของเราโดยตรงนะครับ
แดดจึงค่อนข้างแรงเป็นพิเศษครับ
เรามาดูการคำนวณสถานการณ์ฝนวันนี้ตลอดทั้งวัน
ไปจนถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้

พื้นที่สีเขียวครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
แต่ถ้าหากเราสังเกตดูดีจะสังเกตว่ากลุ่มที่มีการก่อตัวของ

จะยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชภาพรวมตัวเลขก็ไม่มากนักนะครับ
จึงถือว่าไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะครับต่อการใช้ชีวิตในระยะนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงไว้วางใจไม่ได้ก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นนั่นเองนะครับ
ราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้
พื้นที่สีเขียวครับคือบริเวณที่มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
สีฟ้าครับคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนพื้นที่สีน้ำเงินก็คือบริเวณที่มีทะเลสงบ
โดยจากการตรวจสอบก็พบว่าบริเวณตามแนวชายฝั่ง
ทั้งบริเวณฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณอ่าวไทยในตอนบนครับ
ยังถูกปกคลุมด้วยพื้นที่สีฟ้าก็คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งสองเมตร
จุดอาจจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
ต่อกันที่สถานการณ์ความหนาวเย็นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
วันนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้น
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญครับอยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงิน

เช้าวันนี้แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ทำให้อุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นก็อุ่นขึ้นเล็กน้อยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียต
เที่ยงวันนี้ครับจากการตรวจสอบพบว่าอากาศยังคงร้อนละอุในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียตในพื้นที่ภาคกลาง
ภาคอีสานภาคตะวันออกสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
เหนือสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องระวังสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปสัมผัสอากาศเย็นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดนะครับตามยอดดอยยอดภู
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
ที่สำคัญครับใครจะขับรถขึ้นดอยหรือว่าไปตามหุบเขาหมอกในระยะนี้บางจุดนะครับค่อนข้างหนาเลยทีเดียว
ดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยการเปิดไฟตัดหมอก
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสภาพอากาศยังคงทรงนะครับแดดยังแรงในช่วงบ่าย
สำหรับพรุ่งนี้มีกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะครับใครที่จะไปร่วมกิจกรรมอย่าลืมมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับว่าจะเป็นอุปสรรคต่อกิจกรรมหรือไม่
ขอบคุณพยากรยามเที่ยงแบบนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ